สุดจะเหลือเชื่อ จระเข้ ตัวใหญ่ยักษ์ตัวเบ้อเร่อเทอเรียกมันก็มา จ้ะ ทำไมอะ
จราเข้บ้าอะไรทำไมมันถึงได้เชื่องขนาดนี้
โอ้วน้น
ใหญ่จริงแล้วมันใช่ของจริงหรือเปล่า
นี่ไทยรัฐเราทำ ซี จี ป่ะ คอมพิวเตอร์กราฟิก ป่ะคะ คือมันใหญ่มาก
ไม่ใช่ที่เห็นอยู่เนี่ยของจริงตัวจริง
แล้วมันขึ้นมาจากคลองอย่างนี้แล้วเหรอมันหลุดมาหรือเปล่า ไม่ อุ้ยยังไง
ใช่ไม่ใช่จราเข้เนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้นะ
เลี้ยงไว้ เหรอ แล้วเขาบอกว่ามันเชื่องมาก เรียกมันจุ๊จุ๊จุ๊จุ๊โมโม
ทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร ไม่ต้องไปไล่จับมันนะมันอยู่ในพื้นที่ของมันอยู่แล้ว ถูกต้องฮะเขาดูแลมันดีดีแค่ไหน ค่ะ แล้วเขาก็เลี้ยงไว้อย่างนั้นเหรอ
ดูพุงมันดิ โอ้โหตัว
คุณกินอะไรบ้างแต่ละวันเนี่ยคะ
บอกเลยนะว่ามันดี
อุดมสมบูรณ์ดีกว่าพวกเราอีกนะเนี่ย
พลีมัน ค่ะ ถามว่ากินอะไรใช่ไหม คุณอยากรู้ใช่ไหมน้องใบตองคุณ ชิสา กินอะไร กินอะไรคะ
เขาบอกว่าเจ้าไข่ทองเนี่ยนะกินโครงไก่ สิบห้าวันนะ

แล้วครั้งหนึ่งมันกินทีกินเท่าไหร่
ครั้งละสิบกิโลกรัม

โครงไก่สิบกิโลกรัม

ไปกินไก่แถวนั้นจะพอไหมล่ะสิบกิโล
แต่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาก็เลี้ยงมันดูแลมันอย่างดี

เท่าไหร่อะ สามสิบ สามสิบ

ไม่รู้เหมือนกันนะเทียบเป็นอายุคนยังไงนะ
แต่กินจุมันก็อายุยืนอายุมากแล้ว
แต่เขาว่าถ้าเกิดมันกินอิ่มมันก็จะแบบไม่ดุร้าย
ใช่เขาก็บอกว่ากินอิ่มดูแลดีสบายใจใช่ไหม
เลี้ยงมาตั้งสามสิบปี เห็นบอกว่าเปลี่ยนปีละคนปีละคน ค่ะ
ปีนึงก็หายไปคนหนึ่งปีนึงก็หายไปคนหนึ่ง
ทุกวันนี้สามสิบคนแล้ว สามสิบปีก็
ที่ที่คอยดูแลมันเขาคงจะ ปัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาดูแลมันแหละ อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้โดนกินอะไรนะเพียงแค่หมุนเวียนมาดูมันเฉย